มาดูกันต่อนะคะสำหรับความคืบหน้าที่ก่อนหน้านี้

เป็นคลิปที่ได้ยินเสียงไซเรนมา
แซงขวามาแล้วแซงขวามาแล้ววี่หว่อวี่หว่อ
รถเราก็ต้องหลบซ้ายหลบครับหลบครับ
สรุปสุดท้ายหลบรถขายไก่ย่างนะคะ
รถคันนี้เป็นรถขายไก่ย่างแต่ว่าเขาติดสัญญาณไซเรนนะสิ
คือลักษณะถ้าเราเป็นคนขับรถคันนี้
ที่กำลังหลบให้รถไซเลนซึ่งเรานึกว่าเป็นรถฉุกเฉินอยู่นะฮะ
เราว่าโอเคเดี๋ยวรถพยาบาลเขาคงไปแล้วล่ะ
หันแวบโอ้โหไก่เต็ม
ไก่ตายแล้วก็เลยต้องใส่ไซเรนช่วย
ก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ออกมามีคำถามว่า
รถทั่วไปมั่วติดไซเรนได้เหรอ?
สไก่ย่างหลายดาวยี่ห้อหลายดาวเนี่ย
ไซเลนได้ด้วยเหรอเขาจะรีบไปส่งไก่ที่ไหน
ค่ะเรื่องนี้นะคะคนที่ขับรถเนี่ยเอาล่าสุดก่อนแล้วกัน
คนที่ขับรถขายไก่ย่างติดไซเรน

เพราะว่าถือว่ามีความผิดนะคะการติดไซเรนแบบนี้นะคะ
นายสุยินทรัพย์สุนทรภูมิลำเนา
อยู่ที่จังหวัดสระบุรีเป็นคนขับรถกระบะ
เดินทางไปที่สพคลองหลวงเพื่อที่จะมอบตัวกับตำรวจ
หลังจากที่ได้ขับรถเปิดไซเรน
กล้องหน้ารถของประชาชนที่ขับหลบให้
เนี่ยเขาถ่ายไว้แล้วก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะ

นายสุยินคนขับรถที่ติดไซเรนแบบผิดกฎหมาย
เขาบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าวันเกิดเหตุ
ขับรถไปส่งไก่ที่ตลาดไทย
กำลังจะนำไปส่งให้กับลูกค้าที่ลำลูกกาด้วย

แต่สัญญาณไฟตัวเองเอามาติดไว้เองค่ะ
เพราะว่าตัวเองก็เป็นอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูด้วย
ครับแต่มาติดรถไก่
ใช่เอาติดมาย้ายมาติดนะคะ
และบอกว่าไม่ทราบว่าไฟแบบนี้
ได้เปิดตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะไม่ได้เป็นคนเปิด
ไม่ได้ตั้งใจเปิดเพื่อจะขอทาง
ใช่เมื่อขับไปเห็นมีสัญญาณไฟสะท้อนกับรถคันที่ด้านหน้า
จึงรู้ว่าอ้าวรถของตัวเองตอนนี้เปิดสัญญาณไฟอยู่
เรื่องนี้เกิดขึ้นเขาก็เลยบอกขอโทษประชาชนทุกคน
สร้างความเข้าใจผิดให้และก็ผิดกฎหมายด้วย
ตอนนี้นำสัญญาณไฟออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยูเทิร์นออกไปมอเตอร์เวย์ครับ ก็ต้องขอก็ต้องขอโทษทางสื่อทางพี่น้องราษฎรนะครับ อย่างนี้อย่าไปติดนะครับ มันไม่ดีครับผิดกฎหมายครับ
เผื่อพวกมูลนิธิเขามาเหตุจริงคุณไม่หลบเขา
คนที่เกิดอุบัติเหตุอาจจะเดือดร้อนได้นะครับ
พันธุ์ตำรวจโทสรายุทธ์แสงทองสารวัตรจราจรสพคลองหลวง
บอกว่าตอนนี้เจ้าของรถก็เข้ามามอบตัวแล้ว
แล้วก็เปรียบเทียบปรับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

ให้ข้อมูลหน่อยนะครับเรื่องของการติดสัญญาณไซเรน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนอาจจะเอามาติดรถของตัวเอง

ใช่แล้วพอคลิปนี้ออกมาโลกโซเชียลก็ถาม

การขออนุญาตติดตั้งและใช้สัญญาณไซเรนวาบวาบ
วับวาบนี่คือศัพท์ของเขา
ใช้สัญญาณไฟวับวาบหรือว่าไฟไซเลน
ต้องขออนุญาตจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่านั้นนะครับ
กรณีรถที่สามารถที่จะขออนุญาตติดตั้งไซเรนได้

รถในราชการทหารหรือตำรวจ
ดับเพลิงและรถพยาบาลของทางราชการ
และรถอื่นที่ได้รับอนุญาตจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รถอื่นของเอกชนในสถานภาพของหน่วยงาน
ต้องมีสถานภาพเป็นนิติบุคคลและมีวัตถุประสงค์
เพื่อใช้ในกิจการ

ช่วยเหลือบุคคลผู้ประสบเคราะหกรรม
กรณีอุบัติภัยหรือกิจการสาธารณประโยชน

อันเป็นกรณีจำเป็นเร่งด่วน
และการปฏิบัติงานเพื่อความปลอดภัยของสาธารณชนเท่านั้น
ส่วนไฟแต่ละสีแต่ละแสง

ปกติเราจะเห็นแดงกับน้ำเงิน

สีแดงเนี่ยสีแดงดวงเดียวเลยนะ
ใช้สำหรับรถในราชการทหารตำรวจและรถดับเพลิง
สีแดงน้ำเงินใช้สำหรับรถพยาบาล

อย่างเช่นมูลนิธิชมรมอาสาต่างนะครับ
และที่สำคัญหากใช้โดยไม่จำเป็น

ไม่ว่ารถคันนั้นจะเป็นรถที่ขออนุญาตติดตั้งไซเรน
โดยถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า

แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับความเดือดร้อนของประชาชน